เจอเรื่องดราม่าดราม่านี่คือไม่ได้ภาพรวมรัฐบาลนะ
เป็นดราม่าที่พุ่งมาหาหมอหนูโดยเฉพาะ
เหมือนกับว่าหมอหนูปฏิบัติลงพื้นที่
ที่จังหวัดนครสวรรค์ไปไปมามีป้าย
รอต้อนรับหมอหนูถ้าป้ายขอต้อนรับอันนี้เข้าใจได้

อนุทินชาญวีรกูลมอบวัคซีนไฟเซอร์

แล้วป้ายนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่า
เป็นการตัดแต่งภาพในโลกโซเชียลมีเดีย
จะเล่นงานซะหน่อยเล่นงานหมอหนูซะหน่อยฮะ
ไปมาไฟเซอร์เนี่ยก็งงเกาหัวแก๊กเลยฮะ
คนด่าขลมเลยบอกเฮ้ยนี่ไฟเซอร์
ของไฟเซอร์เนี่ยรัฐบาลไม่ควรจะพูดถึงเขาเลยนะ

แต่นี่เจาะจงไปที่หมอหนูท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงสาธารณสุขอนุทินชาญวีรกูล

นี่ป้ายจริงเลยเหรอลงพื้นที่ที่ไหน
โรงพยาบาลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์

กลับตัวทันฮะนายแพทย์สาธารณสุขของนครสวรรค์
คุณหมออดีศรวัฒนศักดิ์
ท่านบอกเฮ้ยป้ายขึ้นอย่างนี้ได้ไง
มันไม่เหมาะสมก็เลยให้มีการเอาลงไปก่อนฮะ
กลัวว่าจะถูกเชื่อมโยงในเรื่องของการเมือง

เต็ม เต็มเลย เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
มีป้ายนี้ตกลงว่าจริงหรือไม่จริงตอบอีกที
จริงป้ายจริงแต่ไม่ได้ขึ้น
รอรับหมอหนูตอนที่หมอหนูมาเอาลงก่อนที่หมอหนูจะมาเนี่ย

นายแพทย์สาธารณสุขของนครสวรรค์ท่านก็เลยบอกว่าป้ายนี้
อย่าไปนับนะไม่ได้มีการใช้งานแต่ประการใด
สรุปว่ามีป้ายจริงแต่เอาลงแล้วเท่ากับไม่มี
เหมือนไม่มี มีแต่เหมือนไม่มี ค่ะ
นี่ฮะมันคือความพิเศษของบ้านเราประเทศไทย

ท่านอนุทินท่านก็บอกท่านก็ไม่ได้ทำนะครับแต่ยืนยันว่า
ไม่ได้มามอบวัคซีนแต่ไม่ได้มามอบวัคซีนแต่ประการใด

ด้านสาธารณสุขทับหน้าเท่านั้นเอง

มันไม่ใช่ของรัฐบาลมันเป็นของบริจาคจากต่างประเทศ
หรือถ้าจะเป็นของรัฐบาลก็ไม่เคยอวยตัวเอง
แบบนี้มาก่อนนี่ไม่ใช่นิสัยของหมอหนูเลย

ยืนยันสมมุติถ้ามีจริงเนี่ยจะให้ทำขึ้นเองสั่งสาธารณสุขจังหวัดทำเอง
หมอหนูยืนยันว่าไม่มีเรื่องแบบนี้แต่ประการใดครับ